วันนี้คณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านการเมือง
ได้เปิดรับฟังความคิดเห็นจากฝ่ายต่าง
เพื่อนำมาประกอบในการทำแผนปฏิรูปประเทศ
ซึ่งทุกฝ่ายได้สะท้อนความเห็นในทิศทางที่ตรงกันว่า
การปฏิรูปการเมืองนั้นยังไม่ไปถึงไหนนะครับ
พร้อมกับเรียกร้องว่าหากต้องการให้การเลือกตั้ง

ผู้ที่มีอำนาจไม่ควรจะลงมายุ่งเกี่ยวกับการเมือง

ข้อสรุปจากการเปิดรับฟังความเห็น
ของคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านการเมือง
หลังจากที่เชิญบุคคลและองค์กรต่าง
สะท้อนมุมมองต่อการปฏิรูปการเมือง

การปฏิรูปการเมืองยังเป็นสิ่งจับต้องไม่ได้จริง
เพราะหลายเรื่องเช่นกติกาและกฎหมายเลือกตั้งปัจจุบัน

บรรยากาศและภาพการนำไปสู่การเลือกตั้งที่ดียังไม่เกิดขึ้น
เพราะประชาธิปไตยมันต้องนำไปสู่การหนุนเสริมการจัดตั้ง
จากข้างล่างให้เข้มแข็งสร้างประชาธิปไตยจากข้างล่าง
ไม่ใช่มาจัดตั้งข้างบนคือพักการเมือง
พรบปฏิรูปการเมืองเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่า
ก็เหมือนที่ทั้งคุณสุภาพว่าและที่หลายคนว่าแหละ

เลือกตั้งเสร็จผมก็ว่าทหารก็เตรียมจะหาตั้งพรรคมาเหมือนที่หลายท่านวิเคราะห์
ใครก็ตามที่เป็นรัฐเนี่ยจะพยายามอาศัยความได้เปรียบ
ในฐานะที่เป็นกลไกของรัฐ เป็นกลไกของรัฐนะครับ
ในการที่จะทำให้ตัวเองได้รับชัยชนะ
ถ้ารัฐบาลชุดนี้ไม่ยุ่งกับพรรคการเมืองใดเลย
ถ้ารัฐบาลชุดนี้ไม่เอาตัวเองเข้าไปวางแผน
เพื่อที่จะมีอำนาจสืบทอดไปในอนาคต
การเลือกตั้งครั้งหน้าจะเป็นการเลือกตั้งที่ดี
โดยภาพรวมของการที่ว่าจะปฏิรูปการเมืองปฏิรูปการเลือกตั้ง
เพื่อนำสู่การปฏิรูปการเมืองนั้นเนี่ย

แต่หากอยากเห็นการเมืองที่ปราศจากการคอรัปชันและเที่ยงธรรม

ผู้อำนวยการสำนักสันติวิธีและธรรมาภิบาล

เสนอว่าผู้ที่มาเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้ง

และประชาชนผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ต้องสุจริตและเที่ยงธรรมด้วย
ซึ่งทั้งหมดต้องแก้ที่คน

จุดเริ่มต้นของการปฏิรูปการเมืองภายใต้รัฐธรรมนูญนี้
ผู้นำรัฐบาลไม่ควรลงมายุ่งการเมืองอีก
เพื่อให้เกิดความบริสุทธิ์ยุติธรรม
ซึ่งนายสุภาชัยใจสมุทรแก่นำพักภูมิใจไทย
เรียกร้องให้คอสชเร่งปลดล็อกการเมือง
ก่อนจะครบกำหนดเพื่อไม่ให้ถูกมองว่า
รัฐบาลตั้งใจทำให้พรรคการเมืองเสียหาย
ขณะที่ พลเอก ธิติวัฒน์กำลัง เอกแล้วก็ วิธีที่จะ อยู่ร
อดีตสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
ระบุอย่ากลัวพรรคทหารจนเกินไป
เพราะหากสอสอเลือกกันเองได้
ก็หมดสิทธิ์ที่จะเกิดนายกรัฐมนตรีคนนอก
กลัวว่าทหารส่งพรรคแล้วเดี๋ยวจะได้เสียงข้างมาก ไม่ได้หรอกครับ ถ้าท่านไม่ชอบท่านก็ไม่ต้องเลือกไป ไม่เห็นยากอะไร ท่านมีประชาชนอยู่ในมือ ท่านอยู่กับประชาชนมาตั้งเยอะแยะ ประชาชนเป็นผู้ตัดสินนะครับ เมื่อท่านไม่อยากให้มีนายกคนนอก ท่านอย่าไปเลือกครับ ท่านก็เลือก
ก็สี่ห้าพรรคท่านก็เลือกของท่านเอง
ท่านเสียงเกินครึ่งนะท่านก็เป็นเลย
สะท้อนและความเห็นจากทุกฝ่าย

จะถูกนำไปประกอบในแผนปฏิรูปด้านการเมือง
โดยในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้
ทุกคณะจะส่งแผนปฏิรูปให้ที่ประชุมร่วม
ก่อนส่งให้คณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ

และสภานิติบัญญัติแห่งชาติต่อไป